เหมือนกันนะครับมีการประกาศรายชื่อออกมาก่อนที่จะ
รวมตัวฝึกซ้อมกันในวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
เลยนะครับแล้วก็ใช้นักเตะที่มาชุดใหญ่ทั้งสุพนัทเหมือนตา
อันนี้ประกาศชัดเจนว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดตั้งแต่ไทย
เก็บตัวมาแล้วก็แข่งขันในรอบคันเลือกจนถึงรอบสุดท้ายเลยนะครับ
เมื่อวานประกาศออกมาสามสิบรายชื่อก่อนนะครับ

ซึ่งจะแข่งขันวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ามิถุนายนนะครับ
นักเตะทุกคนก็เริ่มเข้ารายงานตัววันนี้และฝึกซ้อมทันทีครับ

ซึ่งจะตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนเนี่ย
ก่อนเดินทางไปที่อุสเบย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
รายชื่อสามสิบนักเตะนะครับ
รอบสุดท้ายในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนก็นี่เลยครับ

เกียรติพงศ์อุดมแล้วก็โสพลวิทย์รัฐญาติ

ส่วนกองหลังก็นำทัพโดยกิจสดากาแมน

ฉัตรมงคลทรงชัยแล้วก็มีตัวจากซีเกมอย่างนาคินเนี่ยนะครับ
มีชนพัฒน์บัวพันธ์โจทานเข็มดี
แล้วก็มีนักเตะลูกครึ่งนะครับ
ที่มาใหม่อย่างนิโคลัสมิเคลสันมาเซลซิกฮาร์
แล้วก็ ยานิกนายาสบอมนะครับซึ่งอันนี้เรียกมาเดี๋ยวต้องดู
ว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอที่นู่นหรือว่าจะมาเก็บตัว
ที่นี่สำหรับบางคนซึ่งตามข่าวเนี่ยมาเซลซิกฮัทมาถึงไทยแล้ว
นะครับส่วนกองกลางอิริฟอนดอเลาะปุรเชษฐ์ทองสนิทอ่า
จักริจภารพลนะครับเอกฤทธิปัญญาธนวัฒน์สุนจิตถาวรเบนจามิน
เดวิสชานรงพรมศรีแก้วแล้วก็ชยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์นะครับ
เดี๋ยวเช็คอาการบาดเจ็บไปอีกทีนึงก็จริงหลายคน
มีอาการล้าสะสมด้วยนะครับส่วนกองหน้าสุพนัทเหมือนตา
กรวิทยาสาธีรศักดิ์เผยพิมายพาตริกกุสตาฟซัน
มีอาชิตพลคิริรมนะครับแล้วก็มีศรีโชคพาโสด้วยคือมา
ชุดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับต้องตัดว่าจะเอาใครไปเท่า
นั่นเองครับส่วนควันหลงของบอลซีเกมนะครับ ที่ทีมไทยแพ้
กับเวียดนามก็พลาดแชมป์สมัยที่สิบเจ็ดหลังจบเกมอาสาสมัคร
ทีมชาติไทย พูดคำว่ารักเป็นภาษาเวียดนามนะครับอย่างเป็นกันเอง
เลยพร้อมข้อความว่าเด็กน้อยน่ารักเป็นกันเองกลับไทยแล้ว
เนี่ยต้องคิดถึงแน่เลยนะครับ